หน้าหนาวแบบนี้พาไปหาเมนูทานคลายหนาวทานกบไหมคะ

ใครชอบทานกบมาทางนี้พี่ต้นมามานะคะ
พี่ดูพี่ดูกบย่างใส่สโรงสุดอร่อยที่บ้านโป่งกุมสามัคคี
หนึ่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่เจ้า

ใช่นี่ย่างแล้วนะพี่ต้นค่ะ อย่าเป็นซาซิมิเลยครับ

นี่งั้นดูขั้นตอนการปรุงเลยนะคะ
นี่นะคะสมุนไพรทุกอย่างตำรวมมัดรวมแบบนั้น
แล้วก็ยัดเข้าไปในท้องของกบผ่าแบบนี้นะคะ
แล้วทำไมถึงชื่อว่ากบย่างใส่สโรงพี่เห็นไหม
ใบตองเนี่ยเหรอ ใบเตยเหรอ ใบเตยใบเตย ใช่ค่ะ
ห่ออยู่ที่พุงที่โดนกรีดเมื่อสักครู่แล้วก็ที่ยัดสมุนไพรเข้าไป
เอาใบเตยไปห่อแบบนั้นแล้วก็เอาไปปิ้งบนไฟอ่อน
จนกระทั่ง ใช่จนกระทั่งน้อนสุดนะคะพอสุกเสร็จปุ๊บพี่รู้ไหม กลิ่นหอมๆกลับมา
ว่าต้องกัดส่วนไหนก่อน น่อง ต้องกัดส่วนไหน
ก่อน ตรงไหนก่อน มันมีด้วยเหรอมีต้องกัดส่วนไหนก่อนด้วย ใช่ค่ะ ขาหลังตรงอุยอุยอะนั่นน่ะนั่นน่ะ

ทานส่วนไหน เหรอคะ เหรอ เนี่ยอันนี้กินง่ายสุด เนื้อมันจะเยอะสุดและแน่นสุด เพราะว่ากบใช้ขาอย่างเงี้ยขาหลังเป็นการกระโดด
ตรงจุดนี้คือจุดที่แน่นสุด

นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะคนที่เขาทานเขาก็บอกว่าแบบนี้เออ
แล้วจะบอกว่าพี่ไม่ต้องเอาน้ำจิ้มไม่ต้องพกน้ำจิ้มนะ มันต้องทานแบบนี้เลย ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเขายัดไส้ลงไปแล้ว
เป็นองค์ประกอบใดๆทั้งสิ้นนะคะคุณผู้ชมจะบอกว่าคนที่ทานแล้วนะเขาบอกว่ารสชาติเนี่ยหวานเนื้อนุ่มละมุนลิ้นใครอยากลิ้มลองพี่พี่ต้นอยากลิ้มลองนะคะ ไปได้เลยที่ฟาร์มกบบ้านโป่งกุมสามัคคีนะคะ ฮะอยากครับ
แต่ก่อนจะไปแนะนำให้สั่งจองล่วงหน้าเพราะว่าทางกลุ่มแม่บ้านจัดเตรียมคัดกบตัวเป็น
คืออย่างนี้จะบอกว่าไปที่นี่คือมันสดมากเลย
นี่เป็นฟาร์มกบนะคะเป็นฟาร์มกบของคุณสุจินแสงแก้ว
นายกเทศมนตรีตำบลป่าเมี่ยงบ้านโป่งกุมสามัคคีที่ดอยสะเก็ดจังหวัด

เขาทำฟาร์มกบแล้วพี่ไปจะได้กินกบสดแบบอย่างนี้เลย

นะคะกบย่างใส่สโรง
เห็นไหมเอาขึ้นมาจากบ่อเสร็จปุ๊บนี่

แต่ขอโทษนะครับกบมีราคาแพงกว่าเนื้อปลาที่ท่านรับประทานอีกนะฮะ โอ้ยจริงว่ะ
คาแพงกว่าฮะ ค่ะอร่อยใช่ไหมพี่ต้น

ย่างใส่สโรงที่บ้านโป่งกุมสามัคคีดอยสะเก็ดเจียงใหม่เจ้า